ตามหาแคววังนะฮะแคววังภาษาอีสานแปลว่าฟันหล่อ
ภาษาเหนือเรียกว่าเขี้ยวว่าว
ตามหาทำไมครับเพราะว่าน่าจะปลอมเป็นพระและมาหลอกพระในวัด
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะ
ท่านเจ้าอาวาสท่านอายุเยอะแล้วแปดสิบสองเนี่ย เออพระมงคล ดูสิ
พระคุณเจ้าท่านพาผู้สื่อข่าวเดินดูภายในกุฏิเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
ช่วงประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้มีพระรูปหนึ่งนะคือห่มจีวอนมาเลยฮะ
ลักษณะสูงโปร่งผิวคล้ำอายุประมาณห้าสิบปีมาหาที่กุฏิ
เป็นพูดจาทำตีสนิทเป็นห่วงเป็นใยแต่ไม่ได้อยู่วัดนี้นะคุณนะ
ค่ะ พูดไปลูบคลำไป ลูบไปลูบมาเอาอกเอาใจชงน้ำผึ้งมาให้ดื่ม
แล้วก็บีบนวดให้แล้วก็คำแรกที่ถามคือถามว่า
ที่นี่มีกล้องวงจรปิดไหมตัวอัตมาเองก็บอกว่าไม่มี
เพราะไม่ได้คิดอะไรเห็นว่าเป็นพระด้วยกันก่อนจะคุยกันจิปาถะไปถึงเรื่องแอร์ในกุฏินะครับ
เพราะว่าตัวของพระแขววองเนี่ยนะเราเรียกไว้แบบนี้ได้ไหมพระฟันหลอเนี่ยนะ
ก็ทำทีทำท่าเดินเข้าไปในกุฏิแล้วก็เดินออกมาบอกว่า
แอร์เนี่ย น่า จะเปิดบ้างนะพระคุณเจ้านะ เพราะว่า แอร์ปิดไว้เดี๋ยวมันจะเสียนะครับ พูด เลยชาวบ้านเห็นเลยนะ
แล้วก็ทำทีทำท่าคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปนะครับแล้วก็ทำไปทำความสะอาดกุฏิ
ปัดกวาดกุฏิแล้วก็ดูนู่นดูนี่แล้วถามหาซองขาว
บอกว่าจะทำบุญให้กับวัดห้าร้อยบาททีนี้คุณบุญก็ไม่ได้ทำ
และอยู่ก็ออกจากวัดไปอย่างรวดเร็วตอนนั้นนะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกร่างกายเนี่ย
มันสลึมสลือนะพอตั้งสติได้ก็ให้พระรูปอื่นที่วัดเนี่ย
มาช่วยตรวจสอบเงินในกุฏิสรุปแสนแปดหายไปคุณ
คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพระแขววองหรือว่าพระปลอมรูปนี้นะฮะ
ปลอมเป็นพระแล้วมาก่อเหตุนะครับแล้วท่านเจ้าอาวาสบอกจำหน้า
ผู้ก่อเหตุได้แม่นเลยอย่างที่บอกไปฟันหน้าเนี่ยเหลือสองซี่นะ
ภาษาอีสานก็เลยเรียกว่าแขววองนะฮะถามพระท่านว่าเสียใจไหม
ท่านเจ้าวาดบอกไม่เสียใจหรอกถ้าเงินไม่ใช่ของเรา
ถ้าเขาเอาไปก็เอาไปแต่เขาจะเสียใจเองเพราะมันเป็นบาปนะครับ
ทีนี้เราถามพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งนะฮะพระนิคมนะฮะ
พระลูกวัดบอกว่าหลังเกิดเหตุไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะคุณ
คือในกุฏิในอะไรไม่มีวงจรปิดก็จริงแต่ว่ารอบวัดเนี่ย
มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้รถเก๋งสีเทากลางเก่ากลางใหม่
มีรอยเฉียวชนข้างประตูฝั่งซ้ายแล้วก็มีสีเหมือนทาทับป้ายทะเบียนไว้
เหมือนแบบอันนี้ไว้คุณเขาเรียกว่าอะไรนะอำพรางป้ายไว้
พื่อไม่ให้เห็นเลขทะเบียนเออแล้วก็พระนิคมบอกว่าโอ้โห
ตอนนั้นนะนาทีที่คนที่ปลอมเป็นพระมาคุยกับเจ้าอาวาสนะ
เนี่ยวิธีการคุยของเขาไงรู้ไหมก็มาลูบเนื้อลูบตัวเจ้าอาวาส
ไม่รู้รูปทำไมอยู่นั่นแหละนะฮะฟังเสียงพระลูกวัดนะฮะ
เก๋งโตโยต้าสีเทากลางเก่ากลางใหม่ ข้างซ้ายจะมีเหมือนคล้ายๆรอยเฉียวชน
ที่ข้างประตู ทะเบียนเหมือนจะเป็นรอยเอาสีทา
แต่ไม่มี ป้ายว่ามาจากไหน เป็นทะเบียนเหมือนเอาสีไปขูดไปขีดไว้อะ
ให้มันดำๆตอนที่เขาจะคุยกับหลวงพ่อ
เขาจะยกมือไหว้พอไหว้เสร็จเขาก็ก้มก้มแล้วก็ลูบตัวหลวงพ่อ
ทุกครั้งที่เขาพูด เขาจะขอโทษก่อน ขอเหมือนเขายกมือเหมือนขอโทษอะ
แล้วพอยกมือเสร็จเขาก็ก้มลงแล้วก็มือลูบหลวงพ่อ
ทุกครั้งที่เขาพูด เนี่ยก็เป็นแปลกๆไงคุณ
ไม่รู้ว่าตอนพูดคุยกับหลวงพ่อเนี่ย
ทำไมมือลูบมือลูบหรือไม่รู้ในมือมีอะไรไม่รู้
ก็ไม่รู้ แต่เอาจริงต่อให้แบบเราก็เห็นอาจารย์หลายท่านอะ ยาอะไรหรือเปล่าไม่รู้
มันไม่มีหรอกเรื่องยาแล้วทำให้เคลิ้ม
ทำให้แบบปลดสร้อยเอาของ เอาไปรูปใกล้แล้วกลิ่นอะไรหรือเปล่า
ทำให้หลวงพ่อโอ้ยมึนหรือเปล่านะฮะ
แล้วสุดท้ายก็มาขโมยเงินแสนแปดจากกุฏิไปนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเตรียมล่าคนที่ปลอมเป็นพระ
แล้วก็แขววองหรือว่าฟันหน้าเหลือสองซี่เนี่ยนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบพวกรถต่างดูทะเบียนรถให้ชัดเจนนะตามจับกลุ่มให้ได้นะ
นะครับ กลัวว่าจะไปก่อเหตุกับวัดอื่นด้วย ขอให้จับได้เร็วๆ